ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่สมุทรปราการกันหน่อยครับ

มีการใช้ปืนมีการใช้มีด
แล้วมีคนเจ็บจากเหตุการณ์ชุลมุนนี้ด้วย

ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้ววนรถกลับมา
ผู้ชายเสื้อกล้ามสีเหลืองนายจำลองลุกขึ้นไปครับ

ปรากฏว่าอีกไม่นานครับมีอีกคนเข้ามาอีกฮะ
คือลูกของนายจำลองชื่อว่านายอำพล
พอจังหวะที่ลูกเข้ามาจังหวะนั้นเนี่ย

เพราะว่าอะไรผู้ก่อเหตุเนี่ย

แล้วฝั่งของนายจำลองและนายอำพลเอง

ผู้ก่อเหตุชักมีดออกมาครับ

ก็มีคนโดนมีดด้วยฮะเจ็บสองคน

รับแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บถูกฟันครับ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลแพร่กษาใหม่

พอไปถึงชาวบ้านช่วยกันคุมตัว

คือคนก่อเหตุผู้ชายชุดสีดำคนนี้ครับ
เอามือไพร่หลังเนี่ยคุมตัวเอาไว้ได้

มีปืนหนึ่งกระบอกแล้วมีมีดยาวอีกหนึ่งเล่ม

ทั้งปืนและมีดอยู่ในถุงพลาสติกใส

อายุยี่สิบหกเป็นลูกชายนายจำลอง

ก็ปฐมพยาบาลและพาตัวส่งโรงพยาบาล

สาเหตุจากการสอบถามทราบว่า

วัยรุ่นชุดสีดำคนเมื่อกี้นี้
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมองหน้า
นายจำลองดูวงจรปิดอีกสักครั้งฮะ

อายุ ห้าสิบสอง ที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์
ตรงจุดนี้ แล้วมีการถาม
กลับไปว่ามองหน้าทำไม

เป็นร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ในหมู่บ้านครับ

เสื้อกล้ามสีเหลืองเมื่อกี้นี้ได้คุยกับ

เป็นคู่กรณีหลักกับนายฮาริน

มา แล้วพอ สับแชะให้แตก ปุ๊บเขารีบ ใส่ลงไป พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย

นายฮารินเนี่ยตะโกนด่าก่อน

ฮารินก็เลยวนรถกลับมาแล้วทะเลาะกัน

ขี่หนีไปรอบหนึ่งแล้วกลับมาก่อเหตุ
ตามในคลิปที่เราเห็นวงจรปิดครับ

ฮารินชักปืนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นลำ
ก่อนจะลั่นไกแต่ตอนนั้นปืนไม่ทำงานครับ

ก็เลยรีบไปเก็บปืนฮะตบมือให้ปืนมันร่วง

จังหวะนั้นฮารินก็เลยดึงมีดออกมา
แล้วก็เกิดนาทีตะลุมบอลขึ้นครับ
ผมก็บอกอ้าวทำไมพวกนี้แล้วเขาก็วนกับรถกลับ
มาวนรถกลับมาแล้วผมก็เลยเดิน
ไม่เกินห้าทีเข้ามาปุ๊บพอดีลูกชายผมเข้ามาพอดี

แล้วก็พอเขามาปุ๊บเขาก็ชักปืนเลย
ชักปืนขึ้นลำเลยกดมาแล้วพอสับแชะไม่แตก

นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ

นายจำลองนั่งสูบบุหรี่อยู่บนมอเตอร์ไซค
จังหวะนั้นนายฮารินคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป

ทำให้นายจำลองเนี่ยเดินไปถามว่ามองทำไม อื
ซึ่งตอนแรกที่นายจำลองเล่าให้กับทีมข่าวเราฟัง
เขาบอกว่าฮารินถามก่อนใช่ไหมมองหน้าทำอะไร เนี่ยฮะ

เห็นเลยว่านายจำลองเข้าไปถามก่อนว่ามองทำไม
จากนั้นนายฮารินก็เลยเลี้ยวรถกลับมา
แล้วก็ถามกลับว่าทำไมจะมองไม่ได้
แล้วก็โตเถียงกันก่อนจะขี่รถออกไป

นี่คือตอนแรกแล้วก็แยกกันไป
ผ่านไปห้านาทีฮารินคนก่อเหตุขี่รถกลับมา
มายืนเถียงกันกับนายอำพลครับ
อำพลก็คือลูกของนายจำลอง

ซึ่งข้อมูลตรงนี้ที่เราเห็นจากภาพ
มันก็จะไม่เหมือนกันกับที่นายจำลองเขาอ้างว่า

แต่ว่าปืนไม่ทำงานจังหวะนั้น

และชาวบ้านอีกหนึ่งคนที่เข้าไปช่วยห้าม
บาดเจ็บนิ้วสี่นิ้วเป็นแผลครับ
นี่คือข้อมูลที่เห็นจากภาพวงจรปิดนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านนายฮารินคนก่อเห

แต่ว่าบ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่ในบ้าน
มีเพียงรถที่จอดอยู่หน้าบ้านเท่านั้น

เขาไม่ค่อยได้ยินนะว่าฮารินจะไปหาเรื่องใครก่อน
อยู่ด้วยกันมาเป็นยี่สิบปีแล้วไม่เคยมีเรื่องมีราว

ส่วนฝั่งของนายจำลอง
เพื่อนบ้านบอกว่าขอไม่พูดถึงก็แล้วกัน
เพราะว่ามีแต่คนพูดถึงเรื่องราวในแง่ลบ
เช่น กั๊กที่จอดของบ้านอื่น

เพื่อนบ้านเขาบอกนะฮะ แล้วตัวของ ลุงบ้านหลังนั้นน่ะ เคยชาวบงชาวบ้านเขารับได้ยัง

เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ อืม

มองหน้าทำไมมอง แล้วมองหน้ากันกลายเป็นเรื่องเป็นราวบานปลายขนาดนี้